ตัวใหญ่มากเลยเบอเริ่มเลย
แสดงความยินดีกับหัวหน้าพรรคก้าว ไกล คนล่าสุดครับคุณชัยธวัฒน์ตุลาธน ได้ ยินดีด้วยค่ะเอาจริงๆไม่ไม่ได้พลิกความคาดหมายหรือพลิกโผแต่อย่างใดนะคะอะอะอะแต่ก่อนหน้านี้ก็มีรายชื่อ หลายคนเข้าสนาม
แข่งขันใน ตำแหน่งนี้ เหมือนกันถูก ต้องครับ คุณ ไหมคุณไหมก็มี ตอนนั้น
แต่ว่าตอนนี้ก็การเลือกเฟ้นกรรมการบริหารพรรคชุดใหม่ของก้าวไกลออกมาแล้วนะครับ
หลังจากที่ย้อนกลับไปเมื่อ สิบห้า กันยาช่วงสาย
คุณพิธาก็มีการโพสต์แล้วก็บอกว่าขอลาออกจากการเป็นหัวหน้าพรรค
เพราะว่าด้วยเรื่องของข้อกฎหมายอะไรต่างด้วยเดี๋ยวรอสะสางอะไรต่างให้เรียบร้อย
บรรยากาศประชุมใหญ่วิสามันพรรคก้าวไกลช่วงเช้าที่ผ่านมาตึกไทยซัมมิตครับ
เป็นไปอย่างคึกคักมีกรรมการบริหารสสสมาชิกพรรค

วาระสำคัญก็คือเลือกหัวหน้าพักคนใหม่และกรรมการบริหารชุดใหม่
หลังจากที่คุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์ลาออกจากตำแหน่งหัวหน้าพรรค

ในที่ประชุมนั้นมีมติเลือกนายชัยธวัฒน์ตุลาธน
เป็นหัวหน้าพรรคก้าวไกลคนใหม่ครับ
คะแนนเห็นชอบ สามร้อยสามสิบ เสียง

รองหัวหน้าพรรคมีสี่คนครับ
มีคุณพิจารณ์ชาวพัฒนวงศ์
คุณนัทธวุฒิบัวประทุมพลตำรวจตรีสุพิสารพักดีนรุนาศ
คุณสิริ กัญญาตันสกุลนะฮะนี่เป็น รองหัวหน้าพรรค ประชุมด้วยกัน นะครับประชุมที่หนึ่งก็คือประชุมวิ
คุณไหมมาเป็นรองนะ คุณอภิชาติสิริสุนทรเป็นเลขาธิการพรรค ค่ะ
ซึ่งตำแหน่งนี้เดิมทีเป็นของคุณชัยธวัฒน์นั่นเองนะครับ
ตอนนี้คุณชัยธวัฒน์ขยับขึ้นมาเป็นหัวหน้าพรรคแล้ว
มีคุณไอติมพริษฐ์วัชรสินเป็นโฆษกพรรคครับ
มีคุณพักขมลหนุนอนันต์และคุณกรุณพลเทียนสุวรรณเป็นรองโฆษกพรรค
จากนั้นกรรมการบริหารพักชุดใหม่มีมติแต่งตั้งคุณพิธาลิ้มเจริญรัฐ
เป็นประธานที่ปรึกษาพรรคก้าวไกลครับ
คุณชัยธวัฒน์เนี่ยบอกว่านี่เป็นเพียงการปรับทัพชั่วคราว

โดยตนเองและกรรมการบริหารพักชุดใหม่ยินดีจะลงจากตำแหน่ง

ผมจะรับภารกิจหลักในฐานะผู้นำฝ่ายค้าน ไประยะเวลาหนึ่ง
ขณะที่คู่ขนานกันไปกับนอกสภา
ก็คือนำโดยคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์ในฐานะประธานที่ปรึกษาหัวหน้าพรรค
การแต่งตั้งคณะที่ปรึกษาหัวหน้าพรรค
เป้าหมายหลักก็คือเพื่อรับผิดชอบการทำงานเชิงรุก
ในการขับเคลื่อนวาระการเปลี่ยนแปลงนะและนโยบาย
ร่วมกันกับพี่น้องประชาชนนอกสภา
ซึ่งก็จะนำโดยคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์ประธานที่ปรึกษา
ส่วนอนาคตของหมออ๋องครับคุณปฏิพัฒน์สันติพาดา
ตอนนี้ท่านเป็นรองประธานสภาคนที่หนึ่งเนี่ย
หัวหน้าพักก้าวไกลคนล่าสุดคุณชัยธวัฒน์บอกว่า
เมื่อพักเลือกตำแหน่งผู้นำฝ่ายค้าน
จึงต้องเร่งหารือกับหมออ๋องว่าจะตัดสินใจอย่างไร
ก็คาดว่าจะได้ข้อสรุปของกรรมการบริหารพรรคชุดใหม่

ส่วนภารกิจแรกในฐานะผู้นำฝ่ายค้าน
จะเชิญพักร่วมฝ่ายค้านทุกพักมาหารือครับ
วางแนวทางการทำงานในสภาให้เป็นเอกภาพ
หัวหน้าพรรคก้าวไกลคนล่าสุดคุณชัยธวัฒน์นั้น
ยังพูดถึงกรณีที่อาจารย์ปิยบุตรแสงกนกกุล

และจะไม่แสดงความเห็นเกี่ยวกับพรรคก้าวไกลอีกว่า
สามารถช่วยกันวิพากษ์วิจารณ์ติชมพรรคก้าวไกลได้เต็มที่
ไม่ต้อง กังวล เพราะจะนำไปสู่การ ปรับปรุงงานการกระทำ ต่างๆที่คุณ ช่อกระทำและ

เมื่อกี้นี้นั่งโต๊ะกันหลายคนนั่งเรียงแถวหน้ากระดานกันเยอะใช่ไหมครับ

หลังจบแถลงคุณพิธาจับมือและสวมกอดกับ
คุณชัยธวัฒน์นี่ฮะเหมือนกับเป็นการส่งไม้ต่อนะ
มีรอยยิ้มแล้วก็เรียกเสียงหัวเราะให้กับนักข่าวได้ด้วยครับ
คุณชัยธวัฒน์เนี่ยยกมือยกมือบอกว่า

เราต้องทำมือเป็นรูปหัวใจไหม

ช่วงปลายพฤษภาตอนนั้นมีการแถลง แปด พรรค
จะร่วมจัดตั้งรัฐบาลนำโดยก้าวไกล

เป็นพรรคเดียวกันแล้วก็ทำท่า
ทำทางก็คือเป็นเหมือนกับหัวใจ

เราจะไม่พลากจากกันจะอยู่ด้วยกันตลอดไป
ทำให้นักข่าวหวนคิดถึงภาพบรรยากาศ
เมื่อช่วงปลายเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา
ตอนนั้นคุณหมอชนน่านนั่งแถลงกับคุณพิธา
เนี่ยเหรอคะ อ๋อ ๆ ๆ นี่ไง ภาพหัว ใจมือประสานกันตอนนั้น
ก็เลยทำให้วันนี้คุณชัยธวัฒน์ถามว่าต้องทำหัวใจประสานไหม
มาแค่ครึ่งดวงประสานไม่ทันนักข่า วหัวเราะเลยฮะ อ่า ค่ะ

ในขณะที่คุณพิธาให้สัมภาษณ์ถึงเรื่องคุณปิยบุตรเหมือนกันนะครับ
ก่อนเข้าประชุมบอกว่าก็ยังคงนึกถึงคุณปิยบุตรอยู่ตลอดนั่นแหละ
ส่วนตัวยังคุยกับคุณปิยบุตรอยู่เรื่อย
เพราะว่าก็เป็นเพื่อนกันด้วยลองฟังดูฮะ
คำนึงถึงความรู้สึกของคนในพรรครวมถึงอาจารย์ปิยบุตรด้วยนะครับ
ตัวผมเองก็คิดถึงอาจารย์ตลอด
ตั้งแต่ตอนที่เริ่มตั้งพรรคอนาคตใหม่ด้วยกันมา
จนกระทั่งมาเป็นผู้ช่วยหาเสียง
แล้วก็ช่วยพักตามถูกต้องตามกฎหมายทุกอย่างนะครับ
ในช่วง หาเสียงในช่วงต้นปีที่ผ่านมา

ผมก็เชื่อว่าพวกเราก็คิดถึงอาจารย์ทุกคน

ก็อย่างนั้นก็เพิ่งไปทานข้าวด้วยกันมา
ก็มีการพูดคุยกันตลอดในในในกรอบที่กฎหมายอนุญาตนะครับ

ไม่ได้มีอะไรนะไม่ได้ขยี้อะไรแต่ว่าน่ารักดี
เออก็เป็นท่าถ่ายรูปเดี๋ยวนี้นะเขาก็ฮิตกัน

วันนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะมีงานก้าวต่อไป
ก้าวไกลทั้งแผ่นดินด้วยที่กีฬาเวทหนึ่ง
ดินแดงเดี๋ยวมีบรรยากาศมาให้ติดตามกันเช่นเคยนะครับ